อากาศร้อนนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะ
เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ก็เลยทำให้มีคนเสียชีวิตด้วย
รายแรกชื่อว่านายชรินจิตบุญอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นอัมพาตป่วยติดเตียงเสียชีวิต

อยู่ติดกับห้องครัวที่บ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้าหมู่ที่เก้าตำบลบ้านถิ่นนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเห็นบอกว่าตอนที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ในห้องเนี่ยอากาศยังอบอ้าวอยู่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเอาศพออกมาด้านนอก

คาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ทีนี้ครอบครัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นครอบครัวพิการ
เนื่องจากว่าบ้านนี้เขามีลูกสองคนพิการทั้งคู่ค่ะ
พ่อหาเลี้ยงด้วยการรับซื้อของเก่า
แต่ว่าสองสามเดือนนี้ไม่มีรายได้เพราะต้องออกไป
ออกไปไหนไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้นะคะ
แล้วก็พ่อของผู้ตายบอกว่าแม้แต่เงินทำศพเชื่อไหม
ยังไม่มีเลยค่ะตอนนี้ก็เลยต้องขอรับบริจาคโรงศพ

ส่วนคนที่เสียชีวิตรายที่สองจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดเมื่อวานนี้ที่แพร่นะคะ
เป็นผู้สูงอายุวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีนางประนอมสมานวรวงศ์อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
อย่างที่บอกไปเป็นเจ้าของบ้านเลขที่หกถนนทุ่งต้อมอำเภอเมืองแพร่
เสียชีวิตคาบ้าน แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นพบว่าผู้ตายเนี่ยคือฮิสโตรกนะคะ
เนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจด้วย

หนาวก็ต้องระวังร้อนก็ต้องระวังทำให้ เสียชีวิต ดื่มน้ำ เย็นเยอะๆ